การตัดสายสะดือเด็กด้วยผิวไม้ไผ่อาบน้ำเด็กและร่อนกระด้งเป็นพิธีกรรมสำหรับเด็กแรกเกิดในสังคมไทย
การอาบน้ำเด็กผู้อาบจะนั่งเหยียดขาทั้งสองไปข้างหน้าวางตัวเด็กบนขาทั้งสองข้างโดยหันศีรษะไปทางปลายเท้า
และชำระล้างร่างกายเด็กด้วยน้ำอุ่น

ซึ่งปูผ้าหรือเบาะไว้

ก็จะวางสมุดดินสอไว้ข้าง
เพื่อจะได้เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต

จะได้เป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดี
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน